ดูกันที่แม่กันบ้างกว่า

พี่เอ๋พรทิพย์เป็นแม่วัยเลขสี่แล้วก็แซ่บจริงนะคะ
เลขสี่ลูกสองคุณดูทั้งหุ่นทั้งหน้าเขาแบบสุดจริง
หุ่นเนี่ยเสียไม่แพ้สาวโสดเลย
แล้วลงแต่ละรูปเนี่ยใครจะกลั้นใจไหวไม่กดไลค์คุณดู
ยิ่งเวลาใส่ชุดว่ายน้ำแม่คุณโอ้ยแซ่บยิ่งกว่าพริกยกสวน
จนคุณสามีอย่างที่เรารู้พี่ป๋อนัทธวุฒิเนี่ยทั้งห่วงทั้งคลั่งรักแบบสุดเนี่ย
รูปเนี่ยชุดเขาสวยมาพี่ป๋อก็ตัดต่อให้เรียบร้อยเลยนะ
รีทัศน์ตัดแปะสติ๊กเกอร์ให้เมียดูเรียบร้อยขึ้น

สุดพี่แจ๊คคุณขวัญไม่รู้เกิดอะไรขึ้น

ข่าวฟังบอกว่าตอนนี้นะพี่ป๋อไม่รู้ไปกินอะไรเข้ามานะ
เป็นอะไรรู้ป่ะแปลกดูแลตัวเองหนักมากเลย

กว่าจะได้นอนครีมเนี่ยโบกเช้าโบกเย็นประโคมเหมือนกลัวจะไม่หล่อเออนะคะพี่เอ๋บอกว่าไม่รู้แกไปโดน
ตัวไหนมาเหมือนกันนะฮะเออคลั่งรักเหลือเกินพอเราถามว่าเอ๊ะแล้วพี่เอ๋เนี่ยคลั่งรักพี่ป๋อแบบที่พี่ป๋อเขาเป็นหรือเปล่า

เออเพราะว่าอะไรก็ไว้ใจแหละก็รักเขาอยู่แล้วแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าคลั่งรักนะคะ
เดี๋ยวไปฟังพี่เอ๋เมาส์มอยพี่ป๋อกันหน่อยจ้า

รู้สึกไหมคะว่าเขาเปลี่ยนไปแบบว่าดูแลตัวเองเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะคือแบบกลางคืนก็แบบเอ๋ทาครีมให้พี่หน่อยดิอะไรอย่างนี้
คือแบบดูแลตัวเองมากขึ้นดูแลเรื่องอาหารการกินออกกำลังกายอะไรอย่างนี้เยอะขึ้น

แต่งตัวจัดมากบางวันมีเสื้อลายเสืองงมากงงมาก
ก็รักเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าแต่ไม่ได้คั่ง
ปกติเป็นคนไม่ค่อยห่วงอะไรเขาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

เอ๋ก็เลยบอกเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ต้องมาห่วงเอ๋พี่ไม่ไว้ใจเหรอเอ๋ไม่เคยมีประวัติเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แหม่

รู้ใจกันดีอยู่แล้วนะคะเรื่องหงเรื่องห่วงไม่ต้องห่วงอะไรเยอะ

จริงอันนี้การันตีได้นะคะตอนที่แบบว่าเขาเป็นนางร้ายใหม่
มีดารามาจีบเยอะนะแต่ว่าท้ายที่สุดก็เนี่ยเสร็จพี่ป๋อไป
อันนี้เข้าใจนะว่าทำไมพี่ป๋อถึงพยายามดูแลตัวเอง
เพราะอะไรเอาพูดตรงเมียสวยขนาดนี้
จริงก็ต้องหล่อนะแต่พี่ป๋อตัวจริงก็หล่อนะคะ